พูดถึงวัคซีนมีประเด็นร้อนหนักเลยวันนี้
สำหรับกรณีเรื่องของหมอบุญกับวัคซีนไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทค

เขาบอกสี่โมงเย็นเซ็นแน่ใช่ไหมคะ อ่า
สรุปว่าวันนี้ไม่ได้เซ็นวันนี้ไม่ได้เซ็น

ไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคเยอรมนีออกมาปฏิเสธด้วยนะ

เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังเพราะตอนนี้คนสับสนว่าเอายังไงได้ไม่ได้นะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะนายแพทย์บุญวนาศิลป์ประธานกรรมการบริษัทธนบุรี
โรงพยาบาลธนบุรีนะคะเขาก็เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเลย

บอกว่าเดี๋ยววันนี้สี่โมงเย็น
จดปากกาลงนามสัญญานำเข้าไฟเซอร์จากเยอรมนียี่สิบล้านโดส
มีตัวแทนจากสำนักงานกฎหมายสองประเทศเป็นตัวแทนในการลงนาม

เพราะว่าเรื่องการจองวัคซีนไม่ใช่ว่าจองวันนี้ได้พรุ่งนี้นะ
มันใช้เวลาดำเนินการนานก็จองมาเรื่อย
ก็มีกรณีที่บอกว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาเซ็นกับรัฐบาลเอาไว้แล้วผ่านไฟเซอร์ในไทย
เพราะฉะนั้นเขาทำสัญญากับโรงพยาบาลไม่ได้
คุณหมอก็เลยหาทางออกคือไปทำสัญญากับเยอรมนีเป็นแบบนิติบุคคล
ทีนี้คุณหมอบอกว่าวัคซีนจะมาถึงไทยเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์แบ่งเป็นล็อต
คืออาทิตย์หน้าเนี่ยห้าล้านโดสไฟเซอร์มาจากเยอรมนีแน่นอน

คือมันมีคำถามมาว่าเอ๊ะแล้วหมอบุญไปเซ็นได้ยังไง

ตามกฎหมายที่จะไปเซ็นซื้อวัคซีนอะไรกับต่างประเทศได้

ซึ่งเรื่องนี้คุณหมอบุญก็บอกนะคะว่า
เขาก็มีหน่วยงานภาครัฐเป็นตัวแทนแหละแต่ขอไม่บอกชื่อ
เดี๋ยวรอให้หน่วยงานรัฐเขาแถลงกันเอาเองก็แล้วกัน
แต่ว่ามีหมอบุญไม่ได้เจรจาในฐานะของโรงพยาบาลธนบุรี
ในการที่จะนำเข้าเรื่องของวัคซีนถูกไหม
ส่วนสภากาชาติไทยคุณหมอบุญบอกว่าติดต่อไปแล้วสองครั้ง
แต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบรับ ส่วนกรมควบคุมโรคก็ติดต่อกับหน่วยงานต่างประเทศช้ามาก ไม่ทันใจ คุณหมอก็เลยมีอีกมีอีกอะที่ติดต่อไป เราก็เลยถามว่า เอ๊ะ ใช่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ราชวิทยาลัยก็ออกมาปฏิเสธการนำเข้าไฟเซอร์ ครับ อืม
คุณหมอบุญเลยบอกว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาเป็นคนแถลงเองก็แล้วกัน

ฝรั่งโดยมากฝรั่งก็ไม่รู้เช้าที่นู่นอะเออ ตอนนี้มันกลางคืนเขาไหนฮะอืม
แล้วเสร็จเสร็จทีนี้เนี่ยเอ่อหน่วยงานของรัฐที่ทางหมอบุญที่ไปไปร่วมกันนำเข้าเนี่ย

แต่ว่า เออ เดี๋ยวก็โดนบล็อกซะก่อนจะ ซวย
โอเคก็คือสรุปที่ได้วันนี้เนี่ย

เราจองไปยี่สิบเอ่อแล้วก็เอาเข้ามาก่อนห้า
ล้านโดสที่ที่เข้า มาก่อนอันดับแรก ใช่
อยากจะให้ให้หน่วยงานที่นำเข้าเป็นคนแถลงเพราะเขาเป็นคนนำเข้ามามากกว่าบอก
บอกไม่ได้แต่ว่ามันอยู่ในห้าห้าหน่วยงานนี้ ที่เป็น พันธมิตรแน่นอนใช่ อ๋อ แน่นอนแน่นอน

ทีนี้คนก็รอกันสี่โมงเย็นเดี๋ยวรอฟังข่าวแน่
คราวนี้ยังไงไหนบอกว่าจะไหนบอกว่าจะไม่เลื่อนไหนบอกว่าจะเซ็นได้
แถมเขาบอกว่าหุ้นของผู้ประกอบการโรงพยาบาลเนี่ย
พุ่งขึ้นกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็เลยมีประเด็นว่าเอ๊ะหมอบุญปั่นหุ้นหรือเปล่า

เราถามอีกครั้งเราโทรไปถามอีกครั้ง อืม เราถามอีกครั้งหนึ่ง
คือคุณหมอบุญเนี่ยยืนยันนะครับบอกว่า
คือเอาละวันนี้ ไม่ได้เซ็นเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าเซ็นไม่ได้

เพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารสี่สัญญาจำนวนสามสิบกว่าหน้า

เพราะมันยังเซ็นกันไม่เรียบร้อย
เขาก็เปิดเผยข้อมูลไม่ได้มันยังเป็นความลับอยู่
เดี๋ยวถ้าเซ็นสิทธิ์เมื่อไหร่เนี่ยจะมีการแจ้งกันอีกครั้งหนึ่ง

และเสร็จทีนี้เนี่ยเราเรา คืนนี้กำลัง
คืนนี้คืนนี้เสร็จแล้วเพราะตอนนี้ดูสัญญากันอยู่
แต่เบื้องต้นน่ะวันนี้เซ็นแน่ๆ ใช่ไหมหมอ
ไม่ไม่แน่แล้วเพราะสัญญามันต้องสามสิบกว่าหน้าสี่สัญญา
ทนาย กำลังร่างผมก็นั่งนั่งดูกันอยู่เนี่ย อืม
พยายามถามเป็นระยะนะอ่ารอบที่สองหลังจากที่มีข่าวว่าทางนู้น
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องน้องบุญบอกยืนยันว่าเซ็นแน่เซ็นแน่
แต่คนอีกแหมที่อีกฝากฝั่งหนึ่งเขาก็มองคุณหมอบุญว่า
โอ้โหทำไมหุ้นของบริษัทคุณหมอเนี่ยโอ้มันขึ้นไปเยอะนะ
อะไรพวกเนี้ยก็เลยตกลงคุณหมอที่เลื่อนไม่เลื่อน
หรือว่าจะเซ็นไม่เซ็นเนี่ยคุณหมอจะปั่นหุ้นหรือเปล่า

เอาล่าสุดเลยค่ะห้าโมงเย็นวันนี้คุณหมอบูลบอกเอาที
ไม่ได้เดี๋ยวรอตกลงเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมันเปิดเผยออกมาเอง
แต่เซ็นแน่คุณหมอว่าอย่างนี้นะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการปั่นหุ้นว่าเอ๊ะที่ผมไปกว้านซื้อหุ้น
แล้วจะหาว่าปั่นหุ้นหุ้นขึ้นฟังคุณหมอตอบนะคะ
เอกชนติดต่อโดยตรงไม่ได้
เราถึงบอกเราต้องใช้หน่วยของราชการเป็นคนติดต่อให้
เยอะมากค่ะ มันต้องสี่ห้าสัญญา
อาจจะวันนี้อาจจะไม่ทันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้
ไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆวันนี้ เยอะกว่าที่เราคิดไว้เยอะ อาจารย์วันพรุ่งนี้
ทำไมเราไม่เคยขายเรามีแต่ซื้อคืน
แล้วปั่นก็ไม่ดีด้วยให้มันขึ้นตามธรรมชาติดีกว่า ค่ะ
ที่กล้าออกมาสั่งให้ทำทางงานแทนเรา ตอนนี้ชักกลิ่นชักออกแล้วฮะ ว่าใครทำให้เราอะ คุณไปสืบเองเลยผมผมพูดไม่ได้หรอก แต่ว่าวันเซ็นสัญญาเขาต้องเขาต้องเปิดตัว อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ อะทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอ
ว่าวันที่จดปากกาเซ็นสัญญาทุกคนต้องได้เห็น อืม ครับ แต่วันนี้มีข่าว
สภากาชาติไทยเซ็นซื้อโมโดน่าหนึ่งล้านโดสได้มั้งประมาณนั้นนะฮะ